สนับสนุนโดยแอนตาซินเยลโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่นแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนแอนตาซินเยล
อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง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
แอนตาซินเยลโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่นแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไลย้อน
แอนตาซินเยลโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่นแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไลย้อน

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ผ่านมานะคะแต่ว่าทิ้งช่วงไปถึงความคืบ
หน้าของคดีนะคะก็คือคดีที่

หีบเหล็กนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะคะเป็นคดีใหญ่ตั้งแต่ช่วงม

คุณผู้ชมย้อนกลับไปหลังจากที่มีการ
พบศพ
น้องผู้หญิงที่ชื่อกุ๊กกิ๊กแล้ว
ก็มีการพยายามค้น
บ่อน้ำในบ้านของไอซ์อ่า

วนมากพบสิ่งต้องสงสัยอีกเยอะ
แยะมากมายนะคะแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลโดยชาวบ้าน
แอนตาซินเยลโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแสบร้อน
ตำรวจเองเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยว่าตกลง
แล้วเหยื่อถ้าจะมีคนที่ถูกไอซ์
ฆ่าเนี่ยมีแค่คนเดียว
ว่ามีมากกว่านั้นณตอนนั้นข่าวเขา

นะคะมีการพูดถึงผู้หญิงสามคนคนหนึ่งก็
คือคนที่เป็นข่าวนะคะว่าพบเธอ
หีบเหล็กนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็
จะมีอีกสองรายชื่อที่ออกมารายชื่อ
เป็นเด็กผู้หญิง

นะคะแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่ง

ในข่าวเพราะว่าหายตัว
ไปครอบครัวไม่สามารถติดต่อได้ หลายปี
แล้วนะคะตั้งแต่ประมาณปีห้าเจ็ดก็

ไหมกับคดีของไอซ์หีบเหล็ก

กันก็คือว่าสิ่งนั้นได้คลี่คลาย

คือตอนนี้รู้แล้วว่าออยไม่อยู่จริง
นะคะ น้องเสียชีวิตแล้ว
นะคะแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของ
ไอซ์นะคะแต่ว่าคนที่ทำ
ออยคือใคร วันนี้เราจะคุยกับสอง
ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกก่อน
เราอยู่ในสายกันกับเพื่อนของ
ออยนะคะ คุณอังคณาจันมั่นคุณอังคณา
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อังคณาคะคือเราชัดเจน
แล้วเรียบร้อยเพราะว่าเอกสารออกมายืนยัน
นะคะทางตำรวจรับทราบแล้วก็
ทางครอบครัวของน้องออยเนี่ยก็
รับทราบเรียบร้อยแล้วว่าออยเนี่ย
ถูก ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

ค่ะว่าต้นสายมันขึ้นมาจาก

ไอซ์หีบเหล็กใช่ไหมถึงสงสัยว่าออย
ที่หายตัวไปอาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อของ

อังคณาเชิญค่ะ

นะคะก็พอดีว่ามีชื่อออยอยู่

นั้นทำไมถึงคิดว่าอาจจะเป็นออยที่ที่ถูก
ไอซ์ทำร้ายคะ

สาย charity เหมือนกันนะคะ อ่าคือออยเนี่ย
งานในลักษณะที่ที่ก็
อาจจะเข้าข่ายว่าเป็นเหยื่อไอซ์ได้แบบ
ใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่าทีนี้
ถ้าสมมุติ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่สองเรื่องซ้อนกันนะคะคุณอังคณาก็คือ
เรื่องแรกตอนกรณีของไอซ์นะคะที่เป็น
ข่าวขึ้นมาแล้วครอบครัวก็ตามหาว่าเอ๊ะเกี่ยวข้อง

ทีหลังว่าเปล่าออยไม่ได้ถูกทำร้ายโดยไอซ์
แต่ว่าออยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจริง
เอาตอนที่ตามข่าวไอซ์ก่อนค่ะตอน
นั้นทางครอบครัวเพื่อนฝูงของออยเนี่ย

อะไรยังไงกันบ้างคะ
ทางรายการกระจกเงาค่ะ

หายนะ จ้ะแล้วไป ใช่ค่ะ
ยังไงต่อคะ ก็เขาก็เดิน
ให้แล้วก็มาสอบปากคำแล้ว

ไป อ่าไม่ไม่ตรง
กันตรงช่วงเวลาเหรอคะใช่ค่ะ

ออยเนี่ยหายไปตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
คะ ค่ะแต่ของไอซ์นี่ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าไม้ยังติดอยู่ใน
รือนจำอยู่เลยอ่าคือเนื่องจากไอซ์เนี่ยเขาก็
จะวนเวียนอยู่กับคดีแล้วก็เรือนจำ
เลยทำให้พอมาเทียบเวลากันก็คือตัดทิ้งได้เลย

ท่าที่จำได้ค่ะเพราะว่ามันก็หลายปีแล้วเนาะค่ะ

เทอมลูกที่ต่างจังหวัด

แต่คือเขาร้องให้

ไม่อยากให้เรากลับอะค่ะอ่า
ทั้งกอดทั้งหอมคือผิดปกติตรงนี้เหมือนกัน
คือออยไปส่งคุณอังคณาที่ไหนคะท่ารถหรือว่าไปส่งถึงบ้านเลยคะ
ท่ารถตู้ที่หน้าโรบินสันค่ะ
แล้วตอนที่เขาทั้งร้องไห้ทั้งกอดทั้งคือเหมือนกับมีอาการแปลกอะตอนนั้นได้คุยกันไหมคะว่าออยเป็นอะไร
ก็ไม่ได้คุยค่ะก็ไม่คิดว่าเขาจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่พูดอะไรกันเลยเหรอคุณอังคณาได้ถามออยไหมออยเป็นอะไรมีอะไรหรือเปล่าได้ถามกันไหมคะ
ไม่นะคะก็บอกว่ากลับไปเดี๋ยวก็มาจะร้องไห้ทำไม
คือเราเข้าใจเหมือนกับเพื่อนไม่อยากให้กลับอย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าแล้วมึงจะกลับมาหากูไหม
บอกกลับมาสิเดี๋ยวไปจ่ายค่าเทอมลูกก่อนเดี๋ยวก็มา
บอกโอเคนะเดี๋ยวกูจะรอมึงนะมึงขึ้นมาเมื่อไหร่มึงก็โทรบอกกูละกัน
ค่ะคือที่พูดเนี่ยคือว่าคุณคุณอังคณากับออยเนี่ยนะคะทำงานอยู่ที่ชนบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าแล้วคุณอังคณาต้องกลับไปจังหวัดอะไรคะ
เพชรบูรณ์ค่ะ อ่าก็คือคนบ้านเดียวกันเนอะ
ใช่ค่ะ ค่ะทีนี้รู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
เรียนอนุบาลมาด้วยกันนะคะ ตั้งแต่อนุบาล
ทีนี้ก่อนที่ก่อนที่วันนั้นออยจะส่งคุณอังคณาที่ท่ารถตู้เนี่ยนะ
ออยมีเรื่องมีราวกับใครหรือกังวลใจอะไร มาก่อนไหมคะ
ไม่นะคะ เขาก็จะกลับไปที่บ้านแฟนคนไต้หวันนะคะ

ไม่มีเรื่องอะไรกันเลยเออจ่าจ๋าเล่าได้เลยค่ะแล้วก็
พอดีเขาอยู่กันได้ประมาณอาทิตย์กว่าค่ะกับคนไต้หวัน
เขาก็บอกกับคนไต้หวันว่าจะกลับมาดูแลพ่อที่แม่พ่อแม่ที่บ้านนะคะ
อืม แต่เขาแอบไปทำงานอืมเขาก็เลยโทรมาหาหนู

เขาบอกว่ามีสัญญาณมาโกง

ติเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่อนุบาลที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยนะคะ

แล้วแล้วคืออย่างไปไหนไปกันไหมคะ

อย่างกับพี่น้องอย่างกับฝาแฝดเลยนะใช่ไหม

คือแทบแทบจะเรียกว่าตัวติดกันอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขากลับมาบ้าน
คือออยจะไม่นอนจะไปนอนบ้านเลย
ทีนี้ตอนที่อย่างที่บอกนะคะคือตอนที่ส่งกันเนี่ย
ออยมีอาการแปลกแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็
ก็ไม่ได้มีว่าออยจะเล่าเรื่องอะไรให้คุณอังคณาฟังใช่ไหมคะ

แล้วคุณอังคณาสงสัยว่าอะไรถ้าไม่ใช่

เกิดอะไรขึ้นกับเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ

มีแฟนเยอะ อ๋อ
แล้วตกลงที่เป็นแฟนกับชาวต่างชาติล่ะคะ
ก็เขาแอบหนีชาวต่างชาติมาที่
แล้วโกหกเขาบอกว่ามาดูแลพ่อแม่ที่บ้าน
แล้วเขามาอยู่กับแฟนคนไทยอ๋อ

แล้วกับแฟนคนไทยเขาคบนานยังคะ
คบมาก่อนชาวต่างชาติค่ะ
แฟนคนไทยอยู่ที่ชนบุรีด้วยกันไหมคะ

อยู่ชนบุรีด้วยกันทั้งคู่เลย

ออยเนี่ยก็คบหาทั้งคู่เลยใช่ไหม

โทษนะคะคุณอังคณามีนอกจากสองคนนี้มีอีกไหมคะ
ที่เราสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ
ก็มีอีกคนนึงเป็น

แต่ว่าออยไม่ได้คบหากับเขาใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าเขาไปกินข้าวด้วยกันนะคะ

แล้วออยก็ขับรถปาดหน้าด่าเขา

ปาดหน้าคนที่มาติดพันธุ์คนนั้นนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรกันหรือว่าก็ลงไปตกลงกันคะ
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ

คนที่บอกว่าไปติดพันกันแต่ว่าคบกันระยะสั้น
คนที่ขับรถปาดหน้ากันเนี่ย

ไม่นานนะคะ อยู่ในระยะช่วงที่ออยหายไปด้วยค่ะ
อืมเอางี้นะคะเอ่อพี่สรุปถูกไหมคือถ้าถ้า

ในช่วงคาบเกี่ยวกับที่ออยหายตัวไป

ที่อยู่ในลักษณะของการคบหากับออย

ใช่ค่ะ อืม

เหนือจากเรื่องความสัมพันธ์

คุณอังคณาพอจะนึกออกในช่วงที่ออยหายตัวไป
ว่าว่าออยอาจจะขัดแย้งกับใคร

ออยเล่าให้ฟังไหมว่ากังวลเรื่องไหน

เขาไม่เคยบอกเลยอะค่ะ
เพราะว่าก็ไม่เห็นเขาเครียดเรื่องอะไรนะ
เขาอยากทำงานอย่างเดียว

คุณอังคณาคิดว่า ถ้า
ถ้าจะพูดถึงการหายตัวไปของออย
แล้วถูกพบว่าเป็นศพ

ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง

ไม่มีเรื่องอื่นที่คุณอังคณาสงสัยอีกเลยใช่ไหมคะ อะคุณอังคณาเดี๋ยวขอทาง ค่ะ

เราพักแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ

ที่จะมาพูดคุยเป็นหนึ่ง
นักเล่าของโซเชียล
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงหน้าประตู

วิญญาณมาเรียกร้องอะไรอย่างนี้มันน่าจะเกินไป

มันชอบมีศพมาลอยตรงนี้
แล้วเขาก็จะเอาศพขึ้นนะจุดนี้

กลัวแล้วสุดเสียง
ที่เราสัมผัสจุดสัมผัสร่วมต่างๆนะ
กดลิฟต์ราวบันไดก่อนจะเอามือโด
ตาจมูกและปากเนี่ยนะคะล้างมือให้สะอาดก่อน
ค่ะ รับประทานผลไม้ที่มีเยื่อหุ้มด้านในของเปลือกผลไม้
เช่นส้ม มะนาว ส้มโอ แล้วก็มังคุด เราทุ่มสุดตัว
ทีวีช่อง สามสิบสอง เราเล่น
มเร็วกับทุกข่าว ให้คุณรู้แบบกระชับทุกขอบสนาม เราไม่ลีลาไม่มีทดเวลาบาด
จ็บเพราะทุกเกมต้องจริงและชัดเจน
เราอัปเดตให้คุณรู้ก่อนในทุกประเด็นกีฬาแบบรอบด้าน
ทุกหนึ่งสกอร์ในสนาม คือหนึ่งสกอร์ในความเข้าใจของคุณ เรื่อง รอบ ขอบ สนาม เรื่องรอบ ขอบสนาม เพียงคุณตื่น
สายตาไปที่จอทีวี เปิดไทยรัฐทีวีดูข่าวสารดีๆดูข่าวเช้าหัวเขียว ย้อนรอยความมันกับศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สังเวียนที่นักสู้นับพันเดินทางมา
พิสูจน์ตัวเอง เพื่อสร้างประวัติศาสตร์การเป็นแชมป์เพียงหนึ่งเดียว ในรายการ One Championship Classic ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มวันอา
เจ็ด มิถุนายนนี้ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐ พบกันเวลาใหม่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ฝึกลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก
ตอนหายใจเข้าเนี่ยกลั้นเอาไว้สักสิบวินาที
แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องอย่างน้อยวันละสิบ
ครั้ง คุณผู้ชมครับสมมุติว่าถ้ารู้สึกคันคออยากจะไอขึ้นมาแล้วก็
แล้วเกิดไม่มีกระดาษทิชชู่ในการไอแล้วเอาต้องมาปิดปากแบบนี้
ใช้ข้อศอกใช้ข้อศอกคุณผู้ชมแบบนี้

เราเชื่อว่าความเป็นธรรมยังมีอยู่

ทำไมคุณไม่เอาให้ประชาชนคนอื่นได้ดู คนตัวเล็กไม่มีสิทธิ์แม้แต่ที่จะได้พูด
ก็ถูกคนมายิงในงานศพของเขาเลย ผมจะเชื่อได้อย่างไรว่าอวัยวะที่อยู่ในกล่องเป็นของลูกผม เราขอเป็นสื่อกลางให้คุณที่ทำให้ทุกๆเรื่องราว
สุดวันนี้เราขอเลือกกำหนดชีวิตตัวเอง ผมเข้าใจไงผมเข้าใจว่าใครเลวใครดีไง ตำรวจไทยมีอะไรที่ทำไม่ได้ต้องทำได้ เพราะเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้พูดอย่างเท่าเทียมกันเราเชื่อแบบนั้นมาตลอดค่ะ ถามตรงๆ สนับสนุน
ทุกหยดสะอาดมั่นใจไลปอนเอฟ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ
คุณอังคณายังอยู่กับเราในรายการนะคะ

ว่าคือออยไม่ได้เล่าให้ฟังเลยว่ามีปัญหาอะไรกับใครนะคะ
แต่ว่าอาจจะมีก่อนหน้านั้นก็คือกับผู้ชายคนที่ คบกันระยะสั้น
แล้วก็มีปาดรถปาดหน้ารถกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ

คือตอนที่มีปัญหากันเนี่ยคือ
ลักษณะที่มีปัญหาคือว่าออยทะเลาะกับตัวผู้ชาย
หรือออยทะเลาะกับตัวภรรยาเขาคะ
ออยทะเลาะกับตัวผู้ชายค่ะ
คือลักษณะที่จะยังไงคะไม่ไม่เลิกรากันหรือยังไงคะ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับออยตั้งแต่นั้นมานะคะ

แล้วผู้ชายที่เป็นคนไทยนะคะที่เป็นอีกคนนึงที่บอกว่าออยคบหาอยู่เนี่ย
คนนี้มีปัญหาอะไรกับออยไหมคะ?

ในลักษณะที่รู้ว่าออยมีคบหากับคนอื่นด้วยอย่างนี้หรือเปล่า

ซึ่งโทษนะคะเขาเคยแบบทะเลาะรุนแรงทำร้ายร่างกายขู่ทำร้ายกันมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ

เขาทะเลาะกันช่วงที่ว่าจะหายไปอะค่ะ

ชาวต่างชาตินี่เขาอารมณ์รุนแรงเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเขาตามใจออยทุกอย่างค่ะ
แล้วชาวต่างชาติคนนี้รู้ไหมคะว่าออยมีคบหากับผู้ชายคนไทยด้วยอะค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ในสามคนนี้คนไหนคือคนที่รู้เรื่องของออยเยอะที่สุดคะว่าน้องคบ คนนั้นด้วยน้องคบคนนี้ด้วย
คนไทยแฟนคนแรกเขาอะค่ะ

ทีนี้คำถามก็คือว่าคือตอนนี้ถ้าถ้าคิดว่านะคะถ้าคิดว่าเป็นเรื่องของเรื่องชู้สาวเรื่องหึงหวงกันเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าควรจะฟันทงว่าเป็นใครถูกไหมคะเพราะว่า อย่างน้อยก็คือมีปัญหากับสองคน
ค่ะ อืม
คุณอังคณาเท่าที่ตอนนี้คุณอังคณาได้ไปสอบปากคำตำรวจยังคะ

ตำรวจบอกไหมว่าตำรวจให้น้ำหนักเรื่องไหนหรือว่าตามตัวคนไหนอะคะ
ยังไม่ได้บอกค่ะ
ตำรวจตามตามสามคนนี้มาสอบปากคำหรือยังคะ

คนต่างชาติคนนึงแล้วก็คนไทยคนหนึ่ง
คนไทยคือคนที่เป็นแฟนหรือว่าคือคนที่คบกันสั้นคะ

สอบกับตำรวจไปล่าสุดเนี่ยประมาณวันไหนคะคุณอังคณา

แล้วอีกคนนึงคือตำรวจเขาจะไม่ไม่สอบหรือว่ายังไงคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
และทีนี้ที่คุณอังคณาคุยกับที่บ้านของออยอะค่ะ
ทางบ้านรู้ไหมว่าออยมีเรื่องมีราวกับใคร
ออยระบายให้ให้ทางบ้านรู้บ้างไหมว่ามีปัญหากับใครอยู่อะคะ
ออยไม่เคยระบายให้ใครรู้เลยค่ะ

ตอนที่หายตัวไปเนี่ย ก็จะมีคุณอังคณาที่รู้ข้อมูลเยอะสุดใช่ไหม

ทีนี้ขอโยงกลับมานิดเดียวคือออยกับกรณีของไอซ์หีบเหล็กเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยใช่ไหมคะ
คือออยไม่เคยมาทำงานที่บ้านนี้ไม่เคยไม่เคยรู้จักเลยใช่ไหมคะ

ทีนี้ค่ะมาจนถึงคดีตอนนี้ทางบ้านออยว่ายังไงบ้าง
ก็เขาก็ยอมรับนะคะแต่ว่าขอให้จับคนร้ายได้อย่างเดียวค่ะ
จากข่าวเนี่ยคุณแม่ออยก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ

พ่อของน้องเนี่ยเพิ่งเสียไปเมื่อเมื่อเดือนมีนาคมใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า เอ่อดู
ดูจากสภาพร่างกายแล้วเนี่ยนะคะตำรวจบอกไหมหรือว่าทางที่ชนสูตรศพบอกไหมคะคุณอังคณา
ว่าการทำร้ายออยเนี่ยเกิดจากคนคนเดียวหรือต้องหลายคนคะ

ครับ
ตำรวจบอกข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ

ตอนนี้คนที่ติดต่อกับตำรวจคือคุณอังคณาใช่ไหมคะ
ก็จะมีใบเฟิร์นคนนึงนะคะอ่า

ใบเฟิร์นนี่เป็นเพื่อนช่วงทำงานนะคะ
แล้วใบเฟิร์นคุยกับคุณอังคณาไหมว่าคุณ
ว่าว่าออยเนี่ยมีปัญหาอะไรกับใครไหมก่อนที่เขาจะหายตัวไป
ใบเฟิร์นเขาบอกว่ามีปัญหากับคนไต้หวันนะคะ
ทั้งที่ออยไม่เคยเล่าให้อังฟัง

แต่ว่าถ้าสมมุติเอาเอาตามที่คุณอังคณารู้เนี่ย
คุณอังคณาคิดว่า ผู้ชายชาวไต้หวันเนี่ย
เขาไม่รู้เลยว่าออยมีคบหากับคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ

คือแต่รู้แต่ว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน

ไต้หวันคนนี้เขาเคยทะเลาะกับออยรุนแรงแค่ไหนคะ
เขาไม่เคยตบเคยตีนะคะ

แล้วแฟนแฟนที่เป็นคนไทยเนี่ย อารมณ์ร้อนไหมคะ?
ไม่ร้อนนะคะเหมือนเขาจะรับได้ทุกอย่าง

ค่ะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเขาไม่ได้ทำร้ายออยค่ะ
แล้วทะเลาะกันทะเลาะกันเยอะไหมกับออยอะค่ะ
อันนี้เขาต้องคุยกับพี่ใบเฟิร์นนะคะเพราะว่า
ข้อมูลที่ไปฟ้องร้องมาเยอะอะค่ะ
ส่วนผู้ชายอีกคนนึงที่บอกว่าคบกันสั้นเนี่ย
เคยทะเลาะกับออยรุนแรงหรือว่าทำร้ายอะไรกันไหมคะ
ไม่ค่ะทะเลาะกันก็ที่ว่า
เขาพาออยไปกินข้าวนี่แหละค่ะ
เอาละค่ะคุณอังคณายังไงขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะคะ
เดี๋ยวเราตามกันต่อนะว่าตกลงออยเนี่ยน่าจะ ถูกทำร้ายจากใครนะคะ
เดี๋ยวเราคุยกับทางมูลนิธิกระจกเงานะคะ
ขอบคุณคุณอังคณาตอนนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเสียงผู้ตายพูดเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่ามากันสองคนนะครับพอพูดว่ามากันสองคนเท่านั้นแหละเสียงปืนก็ดังขึ้นปั้งปั้งเลยครับ การที่มีคนร้าย

ใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น แต่ว่าได้ทองคำไปมูลค่า
สิบห้า ล้านบาทนะคะ เท่ากับว่านับจากนี้เป็นต้นไปประชาชนคนไทย
คงต้องหันกลับมาจับตาดูสถานการณ์ทางด้านการ

ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ของใช้ของกินที่เราเคยใช้กับคนอื่น

ก็แยกเอามาไว้ใช้เลยนะครับ

แล้วเดี๋ยวจะมีรถจากสถานพยาบาลมารับทันทีค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เปิดศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเจอกันตลอด เจ็ด วันทั้ง
สัปดาห์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสาระความสนุกจากพวกเราทั้งสาม
คน สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาสี่สิบนาที

ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
พบกันที่นี่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับบันเทิงไทยรัฐ
ลาใหม่ บันเทิงไทยรัฐ จันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกา
ห้านาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกา บันเทิงไทย ล้วงลึกสุดแซ่บและเผ็ดกว่าที่ใด จะมีที่ไหนที่เด็ดกว่าตรงนี้
เวลาที่เราจะเปิดประตูอย่าใช้มือเด็ดขาดค่ะ
เอามือเก็บไว้เลย แล้วให้ใช้บริเวณข้อศอก
ใช้บริเวณด้านหลังหรือใช้ไหล่ในการเปิดประตู
เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสนั่นเองค่ะ
ดื่มน้ำวันละมากกว่า หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่าน้ำขวดใหญ่นั่นเอง

เพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิร่างกายของเราให้คงที่นั่นเอง
ที่นางออกมาช้าไปทำอะไรรู้ไหม จด สีรองพื้น โอ้เก่งกว่าช่าง อย่าบอกนะว่าไป ช้อปปิ้ง พี่แต่งหน้าเองเป็น ไม่เป็น คนร้ายก็ได้มีการขับรถปาดหน้า แล้วก็พยายามลงมากระฉุดกระชากที่หลัง
ไปหามดดำก็ได้มดดำจัดให้แล้วแถมเงินให้อีก สองพัน ด้วย เมื่อวานพี่หนุ่มพูดอะไร เออกัญชัยเธอด่าอะไรฉันน่ะ แต่พี่หนุ่ม เป็นคนดีนะ เขียนให้ดูหน่อย
โอ้ยเธอไม่เห็นหรอพายุมันถึงเข้ากรุงเทพได้ไง พบกับเรา หลังเคาร
ธงชาติ ทุกวันเรา
ทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ทุกประสบการณ์ของเรา สอนและคอยบอกเราเสม

เพราะความจริงต้องไปต่อ
ตีภรรยาจนแน่นิ่งสลบไป
แล้วก็ชนรถจักรยานยนต์ของนายวิมลจนรถล
เวลาใหม่ สดครบรถยิ่งกว่าเดิม
ในไทยรัฐนิวโชว์
คนข่าวตัวจริง เล่าข่าวถึงใจ

เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง
กระจกเคมีพันนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง
คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ที่มีข้อสงสัยว่า
ผู้หญิงที่ชื่อออยเนี่ยเกี่ยวข้องกับ

ก็มีการทำงานอยู่เบื้องหลังอยู่ตลอดเวลา
ในการตรวจสอบนะคะว่าจริงเท็จประการใด

ของมูลนิธิกระจกเงากับทางตำรวจเนี่ย

ถ้าไม่อยู่ออยหายไปไหนนะคะ
แล้วก็พบจริงว่าเธอไม่อยู่แล้ว
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
และก็ยืนยันแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวในช่วงเวลา
ที่จะไปเกิดเหตุที่บ้านของไอซ์ได้นะคะ

จะคุยกับคุณเอกลักษณ์หลุ่มชมแขค่ะ

เพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์มูลนิธิกระจกเงานะคะ
คุณเอกลักษณ์สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ
คุณเอกลักษณ์คือก็ไม่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้เลยเนอ
จนว่า สามารถยืนยันรายการนี้ได้ว่า
อันนี้จบแล้วจริงยืนยันแล้วจริง
โดยตำรวจมีเอกสารแล้วจริงถึงจะเป็นข่าวถูกไหมคะ

ค่ะทีนี้ค่ะคุณเอกลักษณ์เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ตั้งแต่ที่เป็นข่าวแล้วมีชื่อของผู้หญิงชื่อออยเนี่ยนะคะ
แล้วครอบครัวก็สงสัยว่าเกี่ยวหรือไม่เนี่ย
ขั้นตอนการทำงานมันคืบหน้ามันก้าวหน้ามายังไงบ้างคะ
ครับคือเรื่องนี้เนี่ยเรารับแจ้งเหตุวันแรก
ก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปี หก สาม นะครับ อืม
เนื่องจากว่ามี การค้นพบโครงกระดูกเพิ่มเติมได้ อืม
แล้วก็คราวนี้เนี่ยมันมีการระบุว่า
หนึ่งในเหยื่อของโครงกระดูกที่พบเนี่ย
คราวนี้ญาติใครที่หายออกจากบ้านไป
ก็จะมีการแจ้งเหตุเข้ามาที่มูลนิธิกระจกเงา

นะครับแล้วก็ ทางทีมงานเนี่ยรับแจ้งเหตุวันที่ยี่สิบสองมก รานะครับ ค่ะ
แต่ในระหว่างที่เราได้ลงไปหาคุณพ่อคุณแม่
ไปยังผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
เพื่อที่จะนำเรียนว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
ก็มีการตรวจสอบข้อมูลกันในเบื้องต้นนะครับ
ก็ได้พบกับเพื่อนสนิทนะครับที่ชื่อคุณอัง
แล้วก็ได้มีการไล่เลียงวันเวลา
ที่น่าจะเป็นวันที่ขาดการติดต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับ
น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
หลังมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ย ก็ยืนยันได้ในระดับหนึ่ง
เนื่องจากว่าในห่วงพฤษภาคมปีห้าเจ็ดเนี่ย
เป็นช่วงที่ไอซ์หีบเหล็กเนี่ยยังต้องโทษอยู่ในเรือนจำอยู่
ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์กันหรือว่าห่วงเวลาที่มันอาจจะเกิดเหตุเนี่ย
มันจึงไม่มีความสัมพันธ์กันอันนี้เป็นประการแรกนะครับ
ตอนนี้ในฐานะที่เราทำหน้าที่ในการรับแจ้งเหตุคนหาย
เป็นศูนย์ข้อมูลคนหายเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เหยื่อของไอซ์ก็ตาม
ก็ต้องตั้งคำถามว่าผู้หญิงคนนี้หายตัวไปไหน
เนื่องจากพฤติการก่อนหน้านั้นเธอเองเป็นคนดูแลพ่อแม่
ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ซึ่งมีอาการป่วยนะครับแล้วก็ ส่งเงินส่งทองให้ที่บ้านโดยตลอดนะครับ
การหายตัวไปอย่างผิดปกติขาดการติดต่อไปเนี่ย
เราก็ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่ามีการไปเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนราษฎร์ไหม
มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหลักประกันสุขภาพไหมมีการ เดินทางเข้าออกนอกประเทศไหม อืม
ก็ ปรากฏว่าข้อมูลในระบบต่างๆที่เป็นของหน่วยงานรัฐอืม
ซึ่งปกติคนเราจะต้องมีการไป มีความเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นเนี่ย
ก็ไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวเลยนะครับ
โดยทีมงานเราซึ่งได้รับการอบรมจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ขออนุญาตเก็บโดยมีหนังสือยืนยันว่าเป็นการอนุญาตโดยความสมัครใจ
โดยท่านท่านรองผู้การวาทีท่านได้ให้ความกรุณาในการตรวจข้อมูลเบื้องต้นให้
เนื่องจากในปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยเราเคยตามหาคนหายรายหนึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับ
หายไปในพื้นที่บริเวณแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งใกล้เคียงกับกับจุดที่ที่ออยยุพาหายไปนะครับ
เราก็ถือข้อมูลของของศพนิรนามในพื้นที่ไว้
เนื่องจากว่าเคสนั้นก็คล้ายกันหายไปตอนปีห้าหกแล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน
เราก็ประเมินว่าอาจจะเกิดเหตุร้าย
กรณีคุณออยเนี่ยคุณออยยุพาเนี่ย สถานที่สุดท้ายที่เธอมาพักอาศัยแล้วก็ทำงานเนี่ย
ก็คือบริเวณอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เราก็ มาเปรียบเทียบดูข้อมูลศพนิรนามในพื้นที่
ซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็ ศพที่ไม่สามารถระบุเพศได้
นะครับ ก็ปรากฏว่าในห่วง ในห่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย มีศพนิรนามเพศหญิงและไม่สามารถระบุเพศได้เนี่ยอยู่ทั้งหมดแปดศพอืม
ใกล้เคียงนะครับเราก็มาไล่เลียงดูแล้วก็พบว่ามีศพหนึ่งเนี่ยน่าสนใจมาก
เนื่องจากว่าลักษณะการแต่งกายเนี่ยแต่งกายด้วยคล้ายๆเสื้อเป็นชุดแสกนะครับแล้วก็เป็นชุดแสกสายเดี่ยว
รองเท้าสตรีตกอยู่นะครับลักษณะการแต่งกายที่ประเมินจากจากเอกสารเบื้องต้นเนี่ย
ก็ประเมินได้ว่าการแต่งตัวเนี่ยค่อนข้างทันสมัยนะครับดูแล้วเหมือนอาจจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างนี้
ช่วงที่คุณออยหายตัวไปก็อายุเพียง ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเอ่อก็มีการนำเรียนไปยังท่านท่านรองวาที ซึ่งเป็นท่านรองผู้การที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจว่า
ก็เลยนำเรียนว่าขออนุญาตทำหนังสือไปแล้วก็ขอตรวจเปรียบเทียบกับศพศพนี้นะครับ
ท่านผู้การวาทีก็ได้ให้ความกรุณาในการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินหน้าต่อเรื่องนี้เนื่องจากว่าเราก็ตามไปยังสถานที่ที่พบศพก็คือ
ศพของผู้หญิงคนนี้เนี่ยถูกพบในพื้นที่สภ.หนองขามนะครับจังหวัด ชลบุรีนะครับอืม
โดยศพเนี่ยสภาพศพเนี่ยพบศพวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปีห้าเจ็ดนะครับ
สภาพศพเบื้องต้นเนี่ย เราตามไปยังต้นคั่วของศพเนื่องจากว่าตอนที่เจอศพเนี่ย
ศพไม่ได้ส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจทันทีนะครับแต่ว่าส่งไปที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลซึ่งมีแผนกนิติเวศอยู่ในพื้นที่นะครับ
ข้อมูลของแผนกนิติเวชของโรงพยาบาลแหลมฉบังเนี่ยระบุว่า
สภาพศพเนี่ยเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ
ซึ่งใกล้เคียงกับห่วงเวลาสุดท้ายที่คุณออยหายตัวไป
นะครับ เราก็นำเรียนเรื่องนี้ให้กับท่านพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับ ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นเลขาของศูนย์คนขายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบ
เราก็ลงพื้นที่ร่วมกันมาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีดูว่าศพนี้เนี่ย
น่าจะเป็นคุณออยุภาที่เราตามหาหรือไม่นะครับ
จนกระทั่งวันที่ สามสิบ มกราคม
ทางท่านรองวาทีรองผู้การนิติเวชเนี่ยท่านก็ได้กรุณาโทรศัพท์มาบอกว่า
ผลเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ เบื้องต้นเนี่ย
ระหว่างพ่อแม่คุณอยุภากับศพนิรนามเพศหญิงที่พบในพื้นที่สพหนองขามเนี่ย
เป็น ดี เอ็น เอ เนี่ยตรงกัน
ตอนนี้ก็แปลว่าเรารู้แล้วว่าคุณออยุภาเนี่ยคือศพหญิงนิรนามตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคม
แต่ว่าด้วยความที่การ

เราก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนเนื่องจากว่า
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิด
นะครับเนื่องจากว่าก็มีข้อสันนิษฐานว่า
คุณออยุภาอาจจะไม่ได้ไปเสียชีวิตด้วยตัวเอง
ใน พื้นที่ลักษณะ แบบนั้น แล้วก็โดยสภาพแบบนั้นอืมอืม ค่ะ
คุณเอกลักษณ์คะค่ะขอแทรกนิดเดียวเพราะว่าเหลือเวลาประมาณนาทีสองนาที
ทีนี้พอตัดกลับมาเนี่ยนะคะพอการทำงานอย่างเป็นทางการ
ก็ยืนยันตรงกันกับในเส้นที่ทำไม่เป็นทางการ
ก็คือผลตรงกันก็คือที่พบเนี่ยคือคุณออยแน่
คำถามคือว่าจนถึงนะตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะคุณเอก
ตอนนี้เนี่ยยืนยันว่าออยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่นอนถูกไหมคะ
ก็ระบุว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบโลหิต
ไหลเวียนล้มเหลวอะไรลักษณะ แบบนี้ นะครับ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นการตายโดยสาเหตุใด
แล้วก็ในส่วนของกระจกเงาเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้สาวไปถึงกับว่า
คือถ้าสมมุติพบศพยืนยันตัวได้แล้วว่าเป็นใคร

คืออันนี้ไม่ใช่ส่วนงานของกระจกเงาที่ตามใช่ไหมคะแค่
คือตอนนี้เนี่ยเราเราพยายามไปตามรายละเอียดในในใบชันสูตรด้วยนะครับ
ว่าทำไมถึงถึงมีการระบุสาเหตุในลักษณะแบบนี้
ซึ่งอาจจะเป็นความหมายในเชิงกว้างนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องเข้าใจว่านี่เป็นการชันสูตรตั้งแต่ปี สองพันห้า

ดังนั้นเนี่ยตอนนี้แนวทางในการติดตามก็คือหนึ่ง ติดตามติดตามเรื่องผลชันสูตรที่ชัดเจนเพิ่มขึ้น อ๋อ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดำเนินการเรื่องการติดต่อขอรับศพการขุดศพ
เพื่อให้ คุณคุณแม่เนี่ยนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาต่อไปนะครับ แนวทางตอนนี้เป็นแบบนี้อยู่ครับ อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของออยเนี่ยนะคะอย่างน้อยยืนยันได้อย่างหนึ่งแล้ว
แต่ว่าออยตกลงแล้วจะถูกทำให้เสียชีวิตหรือว่าเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
ไม่สามารถจะบอกได้นะวันนี้ถูกไหมคะคุณเอก
คือแนวทางเรื่องนี้เนี่ยการสืบสวนสาเหตุเรื่องการตาย
ซึ่งมันเป็นที่เปลี่ยวที่ลกที่ที่คนไม่เข้าไปไม่สัญจรนะครับ
นี่เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องตอบว่า
ใครเป็นผู้ก่อเหตุหรือเธอไปอยู่ตรงจุดนั้นได้อย่างไรครับ

แต่ยังไงขอบคุณทางมูลนิธิกระจกเงามากเลยนะคะ

ก็ที่สุดก็คือสำหรับครอบครัวเขานะคะ
ขอบคุณคุณเอกลักษณ์วันนี้ก่อนนะคะ

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่ยังต้องตามกันต่อกรณีของ

ย